ทุกๆวันศุกร์แบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ
จากทางด้านการลงทุนจากทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย

เพื่อที่จะให้ดิฉันได้ถามซักไซส์เลยล่ะ
ว่าสรุปแล้วเราต้องลงทุนแบบไหนทำอย่างไรจะได้ปลอดภัย
วันนี้ให้คุณผู้ชมมาร่วมเริ่มต้นเป็นนักลงทุน
ในการเตรียมความพร้อมไปพร้อมกัน
กับคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
สวัสดีค่ะ แหมทุกทีเจอกันในจอคราวนี้เจอตัวจริงมาให้ซักละสวัสดีครับ อ่า
ทุกวันศุกร์ นะถามถามก่อนเลยถามก่อนเลยเรื่องของการลงทุนคือ
เราได้ยินเยอะแหละว่าเราควรจะต้องเป็นนักลงทุน อืม

นี่แหละค่ะยังไม่ได้ซื้อนี่ยังไงล่ะคะ
จริงนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะ มาซื้อปลายปี ผมก็ไม่ เข้าใจนะว่า ทำไม เออ อืม เออ จ

ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้จริงปีนี้มีโอกาสเยอะด้วยนะ

นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นลงทุนเนี่ย
มันเลยต้องมีขั้นตอนกันนิดหนึ่ง
ว่า เราต้องมีสเต็ปยังไง
ในการคิดว่าจะลงทุนในแต่ละปีเป็นอย่างไร
ใช่เพราะฉะนั้นไหนก็รู้แล้วว่า

งั้นถามตั้งแต่เริ่มจากก้าวแรกเลย
ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนต้องเตรียมตัวยังไง

อ่านะครับจริงๆวันนี้เอาสไลด์มาฝากด้วย
นะครับก็คือ ห้า ขั้นสู่การเป็นนักลงทุน
ห้าขั้นเองเหรอ โอ้อ่ามาดูกันห้าขั้นเอง อ่าถ้าเกิด
ถ้าเกิดใครมาใครมาเรียนเรื่องสายการเงิน
จะรู้ว่ามันมีเยอะขั้นตอนเยอะข้อมูลเยอะ
ปวดหัวใช่ไหมเอางี้สรุปมา ห้า ขั้นง่าย
นะครับ อันดับแรกนะนะครับขั้นแรกเลยรู้จักตัวเองก่อน ได้ค่ะ
กับเป้าหมายการลงทุน รู้จักตัวเองไหมครับ
เป้าหมายการลงทุนในที่นี้คือหมายถึงว่าเรา อยากมีเงินเท่าไหร่อย่างนี้ป่ะ อ่ายกอยาก
มีเงินเท่าไหร่ในอนาคตหรือจะลดภาษีก็ต้องมีการวางแผน
คือเราจะลงทุนเพื่ออะไร อืม ใช่นะครับก็ลงทุนเพื่ออะไร
อย่างแรกเลยเกษียณต้องมีเงินไหม อ่าหรืออยากไปเที่ยวต้อง มีเป้าหมายในการเก็บอา อืม
อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการลงทุนทั้งระยะสั้นระยะยาว

เป้าหมายเยอะมากเลยทำยังไง
เที่ยวก็อยากไปเกษียณก็อยากมีเงินอยากมีตังค์ด้วยโอ้โหเยอะจัง เยอะจังนะ
ก็มีวิธีการกำหนดว่าเป้าหมายต้องการอะไร เก็บเงินทำไม อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายเราก็ไม่สามารถกำหนดจุดที่เราต้องไปได้

อย่างคุณมิ้นเนี่ยรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
น้อยมาก เป็นคนไม่กล้าเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นกลัว น้อยมาก นะครับ

อาจจะมีตราสารชนิดอื่นอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาล
หรือเกษียณแล้วอย่างนี้อย่างจริงยุคปัจจุบัน
คน เข้าสู่วัยเกษียณค่อนข้างเยอะ
ความเสี่ยงมากๆไม่ได้ ก็ต้องปรับเป้าหมายของตัวเองออกไป อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ลงทุนเลย ทุกคนก็จะแล้วจะอยู่ยังไงในอนาคต

เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยต้องรู้จักตัวเอง รับความเสี่ยงได้ขนาดไหนอืม
บางคนบอกว่าฉันรับความเสี่ยงได้เยอะ แต่ผมแนะนำเลยนะ
ถ้าแรก ๆ จะงงๆเรื่องการรับความเสี่ยง
แต่เด็กๆเนี่ยแนะนำเลยว่าคุณรับความเสี่ยงได้เยอะ
คนนี้เนี่ยอายุยังน้อยอย่างเงี้ยรับความเสี่ยงได้ ยังเด็กอยู่เนาะ ยังรับความเสี่ยงได้อยู่นะ
เพราะว่าการลงทุนยังอีกไกลไงกว่า จะเกษียณถูกไหมอ๋ อ
อันนี้คือระยะเวลาของการลงทุนเราให้นับไปจนถึงเกษียณ
ใช่สมมติเป้าเกษียณก็อายุหกสิบใช่ไหมอีกยี่สิบถึงสามสิบ ปีอา
เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้รับความเสี่ยงได้เยอะอยู่
แต่ถ้าเกิดคนเกษียณแล้วอย่างเงี้ยความเสี่ยงก็จะรับได้น้อยลง อืม

โอเคอันนี้เราพอเข้าใจแล้วว่าช่วงอายุของเราอยู่ในระดับที่รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน

สุดอ่าถัดไปก็คือวิธีการวางแผน นะครับ ค่ะ
อย่างน้อยให้มีแผน เล็กๆหน่อยว่าอยากลงทุนระยะยาวกี่เปอร์เซ็นต์

หรืออยากเก็งกำไร กี่เปอร์เซ็นต์
เอาแบบง่ายแบบนี้เลยนะว่าเท่าไหร่
ผลตอบแทนสม่ำเสมอเนี่ยก็อยู่ในรูปเงินฝากก็ได้ ค่ะ

ออมทรัพย์ก็ได้อะไรที่เผื่อเรียกได้เร็วอา
หรือซื้อกองทุนที่ประเภทพวกตราพวก money market
พวกนึกภาพง่ายๆก็เหมือนกับฝากเงินสดแหละคล้ายๆกัน

อีกส่วนหนึ่งก็คือออมระยะยาว

เพราะรู้สึกว่าหนึ่งลดภาษีได้แล้วก็อย่างน้อยสามปีปฏิทิน
หรือห้าปีมันก็ยังขายได้สมมุติถ้าเราต้องหมุนเงินมาใช้อะไรแบบนี้
แต่เห็น ไอ เอ็ม เอฟ รู้สึกว่ามันไกลตัวมากเลย
อีกนิดนึงเกษียณแล้วฉันยังไม่เกษียณนะอะไรแบบนี้

ถ้าเกิดคุณจะวางแผนในการลงทุนน่ะ เงินกลุ่มนี้ต้องตัดออกให้ได้ อืม

ก็คือง่ายว่าก็ทิ้งไปเลยอะ ทิ้งไปเลย
มันทิ้งเขาเรียกว่าลงทุนไปเลยปล่อยให้มันเติบโตของมันไป
ส่วนวิธีการใช้ชีวิตของเราเนี่ยรายจ่ายเนี่ยมันไม่ควรเพิ่มถูกไหม
ทุกๆปีที่เราควรจะใช้น้อยลงหรือเท่าเดิม

ค่ะ เพราะฉะนั้นทำชีวิตกึ่งๆเป็นคำว่าพอเพียงได้เลยนะ
คือใช้อยู่แค่นี้ที่เหลือเอาไปเก็บแล้วก็ลงทุน
ส่วนใหญ่รายจ่ายมักจะเพิ่มตามรายได้เนาะ

เพราะว่าเรามักจะคิดว่าปีหน้าได้ขึ้นเงินเดือน
แปลว่าใช้ได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้อาจจะเปลี่ยนใหม่เป็น
ปีหน้าได้ขึ้นเงินเดือนเก็บเงินได้มากขึ้น

ผมเชื่อว่าสัดส่วนของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
บางคนบอกว่าอย่าออมยามคนบอกว่าชอบเงินได้เงินกลับมาประจำ
หรือบางคนบอกโอ้ชอบเก็งกำไร ซึ่งบ้านเราเนี่ยเก็งกำไรเยอะ

นะครับ เพราะ ฉะนั้นถัดไปเนี่ยสำคัญมากก็คือการศึกษาข้อมูล อา ค่ะ
เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะลงทุนระยะยาวเท่าไหร่
เก็งกำไรเท่าไหร่ ผล ตอบแทนสม่ำเสมอเท่าไหร่อืม
ในสัดส่วนแล้วเรามาศึกษาข้อมูลกัน
ตราสารชนิดไหนที่ให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไร
อันนี้เราต้องศึกษาจากอะไรได้บ้าง
คืออย่างสมมุติว่าเรารู้ตัวเองแล้วล่ะว่าเราต้องการอะไรลงทุนแบบไหน
แต่ว่าแล้วจะไปศึกษายังไง

ถูกไหม เพราะฉะนั้นถามโบรกอ่าถามผู้ดูแลเลยดีกว่า ถามพวกเราก็ได้นะเอออ๋ อ
แต่การลงทุนเนี่ยถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำ
เงินฝากก็ถือว่าเป็นเงินเงินลงทุนแหละ ที่ได้ดอกเบี้ย ค่ะ
เท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่คือการลงทุนส่วนหนึ่ง
อันนั้นขยับขึ้นมาเรื่อยๆตราสารอื่นๆ อย่างเช่น ตราสารหนี้ ค่ะ
ตราสารหนี้ก็จะมีพวกพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็หุ้นกู้ภาคเอกชน
พอพูดถึงคำเหล่านี้คนก็จะเริ่มส่ายหัวแล้วโอ้คืออะไรเยอะ
เยอะเริ่มเยอะ เยอะเพราะฉะนั้นค่อยๆศึกษาไปนะครับเพราะว่าตราสารพวกนี้มันเยอะ
ถัดไปก็คือเรื่องหุ้นแหละ สุดท้าย คืออนุพันธ์อืม
อนุพันธ์ก็จะเป็นการเก็งกำไรอย่างเดียว นะครับ อื ม
อันนี้ถามเผื่อคนดูนิดนึงได้ไหมคะ อย่างสมมติว่าถ้าเราจะไปถาม

คือเราก็รู้สึกว่าธนาคารเขาก็อยากให้เราซื้อของเขาหรือเปล่า
แล้วเขาจะบอกผลประโยชน์เราจริงไหมอะ
เขาก็บอกว่าการลงทุนในกลุ่มของกองทุนเนี่ย
แต่ละอันเนี่ยมีจุดประสงค์แตกต่างกัน นะครับอืม

อันดับแรกเราฟังคำแนะนำให้เขาอธิบายให้ฟังว่า
อันนี้ลงทุนอะไร ความเสี่ยงเป็นยังไง
ส่วนที่เหลือเราต้องมาตัดสินใจเองว่า เรารับได้หรือเปล่า ค่ะ

การลงทุนเนี่ยเราต้องตัดสินใจเองต้องศึกษาข้อมูลนิดหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องของเราอะเนาะ ใช่นะครับ ถัดไปก็คือ
การรู้วิธีการลงทุนอย่างเช่นอะ
ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากลงทุนแบบหุ้นกู้เอกชน

หุ้นกู้เอกชนคืออะไร อย่างเช่น
ธนาคารธนาคารเนี่ยอยากระดมทุน
ก็มีไปออกหุ้นกู้ให้คนมาซื้อเป็นเจ้าหนี้

รัฐบาลอยากระดมทุนจากระดมเงินจากคนในประเทศ

ดังนั้นต้องศึกษาอีกว่าวิธี การลงทุนแต่ละที่เป็นอย่างไร อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามีโซเชียลค่อนข้างเยอะ
สุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
รู้แล้ววิธีการแล้วก็ต้องลงมือ

และยิ่งปัจจุบันนะ ถ้าเกิดคุณเริ่มลงทุนแล้ว

ที่ทำให้คุณลงทุนได้ประสบความสำเร็จเนี่ย
แบบขั้นตอนแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าแล้วว่าสัดส่วนเป็นยังไงนะครับ

มัน เป็นไปตามนั้นหรือเปล่า อ่า อ๋ อ
คือเหมือนคอยคลิปเขาเรียกว่าอะไรอะ
ติดตามให้ว่าที่เราลงทุนไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นมัน มันจะปรับพอร์ตให้คุณดูเลยว่า Connect
มีเงินสดอยู่เท่าไหร่ มีหุ้นอยู่เท่าไหร่
นึกภาพนะทั้งหมดรวมกันเป็นก้อนเดียวให้คุณเห็น คำน
เป้าหมายวางแผนศึกษาข้อมูลวิธีการแล้วก็เริ่มต้นลงทุน
สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จักตัวเองว่า
เราลงทุนเพื่ออะไรต้องการอะไร

เพื่อที่ทุกอย่างจะดำเนินการไปตามขั้นตอน
อย่างที่คุณสินทนันบอกไว้เมื่อสักครู่นี้

ปีหน้าแนะนำว่าให้เริ่มวางแผนได้แล้ว อ่าเริ่มได้

มาบอกวิธีการเป็นนักลงทุน

ฉันจะวางแผนเป็นนักลงทุนกับเขาบ้างนะคะ